ส่วนปัญหานี้มีมาให้เห็นอีกแล้วนะคะปัญหาโลกแตกปัญหาเพื่อนบ้าน ครับ
ตามคลิปนี้นะคะจะเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงเหมือนกับถือมีดกวัดแกว่งไปมาอะไรแบบนี้
แล้วก็สาดน้ำใส่บ้านของเพื่อนบ้านด้วยไปดูคลิปกันก่อน
เพราะว่าทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้หญิงที่อยู่ในคลิปมาด้วยนะคะ
ค่ะ คนบ้าค่ะ คนบ้า นี่ถือมีดด้วยค่ะ คนบ้า
นี่จ้า ไปเลยไปหมาบ้าไปเลยไปหยุด เขาอยู่เขาดีๆไปไปบ้านที่อื่น ไปจ้า

จ้ามาแล้วค่ะมาแล้ว
วัดไก่เตี้ยค่ะมาเลยค่ะ
ตั้งแต่เช้าค่ะแปดโมงได้เจ็ดโมงได้

นี่ค่ะ คนนี้ค่ะ ชื่ออำนวยค่ะ

แล้วก็มีข้อความว่าฝากญาติดูแลป้าด้วย
ถ้าป้ามีอาการป่วยก็พาไปรักษากลัวว่าจะไปทำคนอื่น
เห็นใจป้านะแต่เพื่อนบ้านเขาก็ต้องการความปลอดภัย
ทุกอย่างย่อมมีทางออกเสมอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ทีมข่าวเราไปเจอผู้หญิงคนนี้เลยไปคุยมา
ผู้หญิงที่ถือมีดแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็ถือถังน้ำเนี่ยค่ะ เออแกเป็นอะไร
นางสาวอำนวยอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
ที่ในคลิปเขาถามว่าชื่ออำนวยใช่ป่ะไม่รู้ แล้วแกบอกว่าใช่ใช่ นี่ค่ะ
เธอเปิดใจกับทีมข่าวของเราครับเธอบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้
คนถ่ายคลิปอะเป็นเพื่อนบ้านเธอมีปัญหากันมานานอ่า
เพราะว่าชอบพูดจาเหน็บแนมเธอเมื่อวานเนี้ยวันเกิดเรื่อง
ฝั่งคู่กรณีเอาน้ำฉีดใส่เธอก่อน
เธอก็เลยกลับไปเอาถังใส่น้ำไปสาดคืน
ก่อนหน้านี้ถูกอีกฝ่ายเอาน้ำจากท่อระบายน้ำ
ซึ่งเป็นน้ำเน่ามาเทใส่บ้านเธอด้วย
ฉันไม่ได้บ้านะ แต่ก็มีเข้ารับการรักษา
ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา ทานยามาตลอด
พักหลังไม่ได้ทานยาครับแต่เธอยืนยันว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะเธอบ้า
ไม่ใช่เพราะอาการอะไรของเธอเลย
แต่เป็นเพราะอีกฝั่งมายั่วโมโหเธอก่อนจริง
ไม่ได้บ้า เราไม่ได้บ้าเนาะ แต่แต่เราได้มีทานยาไป
หาหมออะไรเกี่ยวกับตรงนี้บ้างไหมครับ?
มีค่ะ อืมไปที่โรงพยาบาลอะไรครับ โรงพยาบาลปทุมก็ไปศรีธัญญาก็ไป อืมแล้วตอนนี้ยัง
ทานยาอะไรอยู่ปกติไหมครับ

ทีนี้ค่ะไปดูอีกมุมหนึ่งดีไหมคะ
มุมคนที่ถ่ายคลิปที่เป็นเพื่อนบ้านนะคะ
นางสาวบีนะคะเธอบอกว่าเอาจริงนะ
เธอไม่ได้อยากให้เป็นข่าวอะไรใหญ่โตเลย
แต่ก่อนหน้านี้เคยบอกญาติของนางสาวอำนวยแล้วว่า

เพราะว่าที่ผ่านมาโดนนางสาวอำนวยมาด่าตลอดเลย

ญาติของนางสาวอำนวยก็ยืนยันว่า
นางสาวอำนวยไม่ได้บ้าจนเกิดเรื่องเมื่อวาน

กลัวว่าวันหนึ่งมันเกิดเรื่องที่มันรุนแรงกว่านี้จะทำยังไง
ก็เลยต้องถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์โซเชียล

อยากจะให้อีกฝ่ายไปรักษาแค่นั้นเอง

ครับ การอะไรขนาดนั้นเราต้องการแค่ว่าคุณพาป้าไปรักษาได้ไหมญาติพี่น้องเขาปฏิเสธ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงไอ้ไอ้เรื่องการคุยกันปกติอะค่ะเรา
ยไปยุ่งวุ่นวายถ้าพูดตามหลักนะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับใครเลยแต่พอดีเมื่อวานเนี้ยป้าแกเดินเข้ามาเดินเข้ามาแล้วก็จะมาเสียบมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้แกด่าเราไม่เคยว่าอะไรเพราะเรารู้แล้วว่าแกไม่ไม่ค่อย

ทีนี้นะคะกำนันตำบลกระแชงค่ะ
กำนันสุนันวัยเมธี
ก็ลงพื้นที่ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ของคู่กรณีเขาล้างรถน้ำมันก็เลยไหลเข้าบ้านของนางสาวอำนวย
นางสาวอำนวยเลยไม่พอใจ แล้วก็มีปัญหากันมานานหลายปีแล้ว
ก็เลยเนี่ยเกิดเรื่องแบบนี้นางสาวอำนวยถือมีดยาวมาถือถังน้ำ
ใส่น้ำมาสาดใส่ ตอนนี้ได้คุยกับญาติของนางสาวอำนวยแล้วนะคะ
ญาติบอกว่าจะนำตัวไปรักษาต่อเพราะขาดยามาพักนึงแล้วค่ะ เราได้คุยกับญาติเขาแล้วว่า เขาจะพาป้าเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาล เพราะเขาได้ขาด ทานยามา อันนี้ทางญาติเขาก็รับปากว่าเขาจะดูแลให้ ต่อไปปัญหานี้ก็คงจะคลี่คลาย
ขับรถมันเป็นการที่เด็กๆล้างรถอยู่หน้าบ้านแล้วเพื่อนป้าเขาออกมาถนนพอดีแล้วน้ำอาจจะไหลเข้าบ้านเขาอะไรเงี้ย อืมคือเอาละคุณป้าก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่คุณป้าบอกก็จริงนะฮะแต่ว่าสิ่งที่กังวลคือคุณป้าบอกคุณป้าไม่ได้ทานยา ใช่ไหม เรื่องนี้ ญาติญาติต้องพาไปนะฮะแล้วก็ให้ทานยาอย่างต่อเนื่อง ใช่ ค่ะ อืม ใช่แล้วภาพที่เห็นมันเป็นลักษณะของการถือมีด มาแกว่งไปแกว่งมาด้วยค่ะเพื่อนบ้านเขาก็กังวลใจนั่นแหละ ครับ